คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่ฉะเชิงเซามีหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีขับรถกระบะออกจากอู่ซ่อมนะครับ
ขับไปตามถนนเพื่อทดสอบเครื่องนะครับ
แต่ว่าไปเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ริมถนนทำให้เสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางคล้าใช้รถยกลากรถกระบะเชฟโรเลตสีน้ำเงิน
ที่อยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า
หลังเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนริมถนนหัวไซปากน้ำ
ตำบลหัวไซอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งภายในรถพบนายเจษดาศรีสุลักษณ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี เสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
ตำรวจสพบางคล้าสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายเจษดาขับรถออกมาจากอู่ซ่อมแล้วเร่งเครื่องเพื่อทดสอบรถ
แต่พอขับออกมาได้เพียงสองร้อยเมตร
รถกลับเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนอย่างจัง
ทำให้รถหงายท้องล้อชี้ฟ้าและคนขับเสียชีวิตขาดที่
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ทุ่งนา
ริมถนนสายสุโขทัยตากอำเภอเมืองสุโขทัย
เพื่อช่วยเหลือคนขับที่ได้รับบาดเจ็บถูกทับติดอยู่ภายใน
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสี่แยกตานเตี้ย

จึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้

คือนายปัญญากรบุญแม่นอายุยี่สิบปี
คนขับรถคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บบริเวณคอ

ส่วนสาเหตุตำรวจจะทำการสอบสวนในภายหลัง
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีที่รถกระบะสีน้ำเงิน

ริมถนนเข้าโรงพยาบาลห้วยพลู
ตำบลห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ทำให้ด้านหน้ารถอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า

หลังเกิดเหตุกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือ
นายวชิรษักสุขพลอยอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

กู้ภัยช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จ
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะคันนี้ขับออกมาจากแยกห้วยพลูด้วยความเร็ว
ก่อนที่จะเสียหลักหมุนแล้วพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุรถเจ้าของคลิปไม่ขับสวนไปพอดี
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียขึ้นมากกว่านี้